มาดูเรื่องของการที่มีข่าวว่าแพทย์สูตินารีแพทย์ในจังหวัดนครสวรรค์
ลวนลามผู้ป่วยเพราะว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาว่า
คนที่เป็นผู้เสียหายน่าจะมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บางคนเนี่ยยอ
ไปหลายปีแต่ว่าไม่ได้กล้าเปิดเผยข้อมูลมานะคะ
คนที่ช่วยเหลือเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นทนายนิด้า

เธอบอกว่าวันนี้อยากจะไปร้องเรียนต่อ

หลักฐานเธอบอกมีมากกว่านี้

บอกว่าหลายคนพร้อมนะที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
และเธอก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของที่มีชื่อผู้เสียหาย
รั่วไหลในสื่อต่างเธอบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เขาเป็นผู้เสียหายอยู่แล้วอย่าไปซ้ำเติมเขานะคะ
วันนี้สองประเด็นหลักที่คุณบุ๋มบรรนัดดา
ไปยื่นเรื่องให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยสองเรื่องหลักๆเลย
ก็คือเรื่องแรกบอกว่าไม่ไว้ใจตำรวจในท้องที่
ที่จังหวัดนครสวรรค์อยากให้โอนคดีนี้มาที่กองปราบ

ประเด็นที่สองไปตรวจสอบสื่อหน่อยซิ
ว่าสื่อมีการไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อหรือเปล่า
ตอนนี้สื่อบางสำนักคุณผู้ชมไปบุกถึงบ้านของเหยื่อเลย
เหยื่อบางคนเป็นคดีความขออภัยไม่ได้เป็นคดีความ

เขาบอกว่าตอนนี้มันไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้ว

แต่ไปเหมือนไปสะกิดแผลที่มันอยู่ในใจเขาอีกเนี่ยนะคะ
นางสาวปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดี

ในกรณีคดีหมอในพื้นที่นครสวรรค์

ต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตร.

และตรวจสอบการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะคะ
บอกอยากให้เป็นไปด้วยความยุติธรรม
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับเรื่องแทน
คุณปนัดดาเปิดเผยถึงจุดประสงค์ที่มายื่นเรื่อง
เพราะว่าเธอไปเห็นว่ามีชื่อของผู้เสียหายไปปรากฏในสื่อหลายสำนักเลยนะคะ

ยังไปติดตามถ่ายภาพผู้เสียหายถึงที่ทำงานถึงที่บ้านอีก
บอกว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม

ไปตามเขาเนี่ยนะคะบางคนถึงขั้นติดต่อขอสัมภาษณ์
แม้ว่าเวลาสัมภาษณ์สื่ออาจจะสัมภาษณ์จากด้านหลัง
หรือมีการเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนอะไรก็ตาม
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่กระทบต่อจิตใจและมันเกิดขึ้นนานแล้ว
จะไปเอาข้อมูลจากเขาเพิ่มเติมอีกนะคะ
เธอก็เลยทวงถามสิทธิส่วนบุคคล
และทำให้ไม่ไว้วางใจการทำหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่
ที่อาจจะไปเปิดเผยข้อมูลให้กับสื่อเนี่ยนะคะ
พร้อมทั้งขอให้โอนคดีนี้
มาให้กองบังคับการปราบปรามการปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบ
ก็คือโอนให้กองปราบทำได้ไหม
เนื่องจากผู้เสียหายที่พบไม่ได้มีเพียงแค่ในนครสวรรค์
เนื่องจากว่าผู้เสียหายตอนนี้ที่เราพบเนี่ยนะคะ

บางคนอยู่ในกรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดข้างเคียง

แล้วก็จำนวนคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยจนบุ๋มเองยังตกใจ
ตอนที่รับเคสนี้ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจำนวนผู้เสียหายจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
ถ้าเข้าไปหาหมอสูแล้วลูกหลานเดินออกมาบอกคุณว่า
ขอโทษนะคะ หมอมีการบีบหน้าอก
หมอมีการไซส์ซอกคอนั่นคือการตรวจเหรอคะ
แพทย์ แล้วก็มีการอ้างว่าผู้เสียหายอาจจะไม่รู้ถึงขั้นตอนการตรวจของแพทย์ในอาการที่คุณเป็นมา
ตรงนี้หนักใจไหมว่าผู้เสียหายจะเสียเปรียบ
อันนี้คือขั้นตอนของตำรวจที่ต้องทำงานต่อไป
แล้วก็หลักฐานคำถามนี้นะคะ

เพราะเรามีหลักฐานอะไรบางอย่างค่ะ
คุณปนัดดาระบุเพิ่มเติมบอกว่าคดีนี้
อย่างที่ฟังเสียงเธอไปบอกมันมีมากกว่า
โดยรวมแล้วนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน

มีผู้เสียหายบางคนคดีขาดอายุความไปแล้ว

ก็คือยินดีเข้ามาเป็นพยานช่วยเหลือคดีนี้นะคะ
ส่วนผู้ที่ละเมิดสิทธิ์ของผู้เสียหาย
หากพบว่าเป็นตำรวจจะดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
สื่อบางสำนักที่เอาชื่อของผู้เสียหายไปเผยแพร่

ยืนยันว่าก่อนกรณีดังกล่าวตกเป็นข่าว
ผู้เสียหายบางรายไม่กล้าบอกว่าถูกลวนลาม
แล้วก็ฝากถึงแพทย์คนนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าควรมีผู้ช่วยแพทย์ในห้องตรวจอย่างน้อยหนึ่งคน
เป็นการป้องกันการละเมิดผู้เสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
และป้องกันชื่อเสียงของตนเองด้วยค่ะ

จุดจบไม่รู้หรอกว่ามันจะไปจบที่ไหน
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยากให้เป็นบทเรียนกับสังคม

แต่คดีนี้ติดตามกันยาวไปค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันออกมาเป็นสองฝั่ง นะ คืออย่างคุณอัจฉริยะเองบอกว่าคือมันมีพิรุษนะ ถ้า เกิดว่าเหยื่อเนี่ยโดนคุณหมอเนี่ยข่มขืนจริงๆแล้ว ทำไม อา ๆ ๆ ตั้งข้อ สังเกตอืม